กันต่อเรื่องที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็มีรอยสักเต็มตัวเลย

บางทีก็เป็นเหมือนพ่อปู่ฤษี
บางทีก็เป็นเหมือนลิงลมเป็นหานุมาน
บางทีก็มีการคำรามคล้ายเสือสิงหรือว่า
บางทีก็เป็นเหมือนจิ้งจกหรืออะไรก็ตามที
แม่เขาบอกว่ากลัวลูกชายเขาจะเสียชีวิต
เพราะว่าเหมือนของเข้าแล้วแบบแก้ไม่ได้
สภาพเป็นแบบนี้เห็นไหมตบไหล่
แล้วคุณแม่เขาอยากให้หมอปลาไปช่วย
เมื่อวานเขามีการวีดีโอคอลคุยกันวันก่อน
ล่าสุดเมื่อวานหมอปลาลงไปช่วยจริง
ไปหาพ่อหนุ่มคนนี้ที่จังหวัดนนทบุรี

คุณบอลอายุสามสิบสี่ปีชื่อจริงพร้อมพงยางทรัพย์
หมอปลาก็ไปตามที่ครอบครัวได้เชิญขอความช่วยเหลือไป
จากข้อมูลคือในบอลไปศักยันต์มา

แล้วก็มีอาการแปลกของขึ้นทุกวัน
หนักขึ้นเรื่อยจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ

เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายหรือจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเหมือนจะมาเอาชีวิตลูกชายเข้าไป
ร่างทรงที่เข้าร่างลูกเขาพูดว่าจะมาเอาเนี่ยจะมาเอาบอลไป

สักพักหนึ่งก็มีอะไรบางอย่างพูดว่าว่าจะไม่ให้เอาบอลไป
คือมันเหมือนมันตีกันในร่างเขาร่างเดียว
แรกเริ่มเนี่ยบอลมีอาการที่ไป
คุณผู้ชมเขามีการสำแดงคล้ายกับคล้ายกับถูก
หรือสีหรือว่าหานุมานเข้าร่างแบบนี้เห็นไหมเนี่ย
ทำทีเป็นรูปหนวดนี่รูปหนวดรูปหนวด
หมอปลาก็เลยเอาฝ่ามือตบที่กลางหลังก่อน

ไปดูช่วงนี้ก่อนนี่นี่

หลังจากนั้นหมอปลาเริ่มทำพิธี
โดยการให้แม่ของบอลเนี่ย
เดินข้ามตัวลูก ให้พ่อกับแม่ใช้เท้าเหยียบศีรษะแล้วหน้าอกของลูก
หมอปลาบอกว่ามันจะทำให้ของที่อยู่ในตัวของบอลเนี่ยเสื่อมลง
นี่ให้แม่ข้ามก่อนคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินนะ
ถ้าลูกคนไหนมีลักษณะคือโดนทำของคุณสัยใส่
ให้พ่อแม่นี่แหละเดินข้ามหัวหรือเอาผ้าถุงคลุมหัวไป ให้ผ่าน
อันนี้ก็คล้ายกันนี่ให้แม่เดินข้ามหัวก่อน

พ่อแม่นี่คือที่สุดแล้วนะฮะ
ระหว่างทำพิธีในบอลพูดเลยเจ็บปวด
แล้วมีอาการของขึ้นตลอดเวลา
แล้วหมอปลาก็เลยเอาน้ำมนต์เนี่ยคุณผู้ชม
ลาดไปอาบเข้าไปตบหลังตบหัวเข้าไปตบตัวเข้าไป

แล้วคุณผู้ชมอาการเขาดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจฮะ
ออกมาอีกทีหนึ่ง เท้าเหยียบไปเลย มันจะได้จบ

มึงระบมแน่นอนคืนนี้กูบอกไว้ก่อน

เจ็บนะนิดเดียวนิดเดียวบอลนี่ไหมนี่ไหม
นี่ไม่ได้แกล้งเอาคำตรงนี้มา
มาเจ็บมากเลยเนี่ยเออมันไล่ตั้งเส้นเนี่ย

เออ มึงนั่งมึงนอนให้ได้เฉย
กูไม่ใช่หมอนวดกูต้องมาไล่เส้นมึง
เห็นไหมฮะแม่เหยียบที่หน้าอกซึ่งมีรอยสักอยู่

พิธีกรรมของหมอปลานะคุณผู้ชมนะ

เจ็บแน่นอนเพราะว่าเนี่ยโดนไปหลายที่เหมือนกัน

คุณผู้ชมฟังให้ดีใครที่คิดจะศักดิ
ฟังสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังอีกที

เสือสิงหานุมาน

สัตว์เดรฉานมันไม่สามารถอยู่

แล้วมันทำให้ของเนี่ยมันตีกัน

แล้วมันกลายเป็นแสดงอาการที่เรียกว่า

ของมันตีกันทางแก้คือ
พ่อแม่ต้องเป็นคนแก้

คือพ่อแม่นี่คือสูงสุดของลูกแล้วอะนะ

ไม่นานคุณผู้ชมบอลอาการดีขึ้นเลย

บอลปกติเป็นคนปกติกลับคืนมา

บอลจะหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

นี่มันคือการทดแทนที่แบบสูงสุดเลย

ขอบคุณที่แบบเหมือนให้เขากลับคืนมา
แล้วก็กราบขอบคุณหมอปลาที่ช่วยเขา
และสัญญาว่าจะไม่ศักดิ์เพิ่มแล้ว

ว่าตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ปีหน้าปีหน้า
นุโมทนาบุญให้กับคุณบอลล่วงหน้า
ใครจะศักดิ์ก็ลองดูเคสของคุณบอลแล้วกันนะครับ